คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ที่บุรีรำค่ะมีคนร้ายบุกเข้าไป
ขโมยเงินในตู้บริจาคภายในสำนักสงฆ์นะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเวรกรรมหรือยังไง
นี่เขาทิ้งร่องรอยเอาไว้แบบนี้ นี่รอยเลือดและเป็นรอยเท้า อะไร
แล้วเหยียบไปบนพื้นอ้าวทำไมมีรอยเลือดมีรอยเป็นแบบเท้าแบบนี้
เดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชมสังเกตไหมคะ
เหมือนเดินไปเดินมารอบตู้บริจาคแต่เป็นรอยเท้าที่เปื้อนเลือดนะ
นี่นะคะรอบตู้บริจาคภายในสาราการประเรียนของสำนักสงฆ์หนองตะเคียนค่ะ
ที่อำเภอเมืองบุรีรำคนร้ายทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้า
ครับ คนร้ายขโมยเงินในตู้บริจาคตอนดึกเลยนะคะเมื่อวานนี้
พระลูกวัดพระศิลาอายุสี่สิบท่านเล่าให้ฟังสำนักสงฆ์แห่งนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้
ตอนเกิดเหตุหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลจำวัดอยู่ที่สาราการประเรียน
ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักเหมือนกับคนมารื้อข้าวของในสารา
พอลุกขึ้นมาดูเอ๊ะไม่เห็นใครท่านก็เลยนอนต่อ
พอตื่นเช้ามาเห็นเห็นรอยเลือดแบบเนี้ยเต็มเลยอะค่ะ
ตู้รับบริจาคถูกเปิดเงินเหรียญนั้นหล่นนะคะ
ว่าคนร้ายเอากุญแจที่วางไว้เปิดแล้วก็เอาเงินที่เป็นแบงค์ไป
น่าจะได้ไปสักพันหนึ่ง
รอยเลือดคาดว่าแบบนี้ค่ะ
พระท่านบอกว่าสงสัยคนร้ายพกมีดมาด้วย

แล้วอาจจะพลาดแทงตัวเอง

อาจจะพลาดแทงตัวเองไม่รู้แทงตรงไหน

ก่อเหตุแล้วมันพลาดแล้วเลือดไหล
แล้วก็เดินวนหาทรัพย์สิน
ก็เลยเป็นคราบเลือดแล้วมีรอยเท้าเหมือนเปื้อนเลือดอย่างนี้ค่ะ

คราบเลือดก็แอบเห็นใจคนร้าย
อุตส่าห์ตั้งใจมาขโมยของแต่เจ็บซะเอง

พระท่านบอกกลับมาเอาค่ารักษาที่สำนักนะ
จะได้อโหสิกรรมกันให้
คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าล่าสุดค่ะ
คือทางตำรวจสพนสองห้อง

มีแผลที่ขาด้านขวา

แล้วก็ตัวเองก็เดินเหยียบเลือดตัวเองวนไปวนมา

พอรู้ว่าคนร้ายเป็นคนสติไม่สมประกอบ
ก็อโหสิกรรมอภัยไปก็แล้วกัน

คาดว่าคนร้ายคงอยู่ในสาลาเป็นชั่วโมง

เพื่อที่จะขโมยของเป็นชั่วโมงเลยอะค่ะ พอแล้วอย่า คนไม่ค่อยเต็ม อ๋อเป็นคนไม่ค่อยเต็มเป็นคนบ้านี่นะ อืม แล้วตัวนี้ก็คือทางวัดเราไม่ไม่ไม่เอาเรื่องอย่างเงี้ย อืม บ้า ใช่ไม่เอาเรื่อง อืมก็ พอแล้วอย่าอย่ามาทำอย่างนี้นะมันมาดี เขาพวกญาติโยมเขาก็นับถือกันเยอะ เขาอยากให้ ครับ ครับ
มันไม่ดีกับวัดมันเป็นบาปติดตัวของผู้ทำครับ ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ
ทีมข่าวของเราบอกว่าตกใจนะคะไม่เคยมีใครกล้าบุกเข้าไปในสำนักสงฆ์แล้วก่อเหตุแบบนี้เลยอะ ชาวบ้านเขาเชื่อว่าสำนักสงฆ์
เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ดินศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านก็รู้กันแบบนี้แล้วก็ขอ
ศรัทธากันมากคนร้ายบาดเจ็บเลือดไหลก็ไม่รู้ว่าถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบแหมเป็นเวรกรรมอะไรหรือเปล่าชาวบ้านก็มองแบบนี้นะคะ ผมฝันนะ เทวดาน่ะ ครับ ตรงป่าที่สร้างวัดเนี่ยนะ เพราะมันเป็นที่เก่า เป็น ที่เก่าใช่ไหมเป็นที่ยังไงพี่ลองเล่าให้ฟังหน่อย ฉันกับ สมัยผมไปเป็นเด็กผมไปไปเลี้ยงควาย

ผมฝันนะครับ ฝันว่า ฝันว่าท่านโกรธเคืองผมอะ

สมัยที่ว่าผมเป็นวัยรุ่นเนอะ
คือถ้าสติไม่ดีก็อาจจะแบบไม่รู้เรื่องว่าตัวเองเนี่ยบาดเจ็บขาเลือดอะไร
เลือดไหลก็ยังเดินวนอยู่ในสาลาอย่างนี้ค่ะ